ในวันนี้ก็ได้เกิดเหตุเรือน็อกท่องเที่ยว

หลังจากที่จะออกจากท่าเรือไปไม่นาน
ทำให้มีผู้เสียชีวิตไป สอง คน
ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นสภาพของเรือคีรีแคททู

บนเกาะบาหลีของอินโดนีเซียไปเพียง สองร้อย เมตร

โดยสื่อท้องถิ่นระบุว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นชาวเยอรมัน
ขณะเดียวกันมีผู้บาดเจ็บอีกอย่างน้อย สิบสี่ คน
โดยแทบทั้งหมดเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ผู้เห็นเหตุการณ์บอกนะครับว่าเห็นกลุ่มควันออกมาจากเครื่องยนต์

อดคล้องกับการเปิดเผยของตำรวจอินโดนีเซีย
ที่ระบุว่าแรงระเบิดน่าจะมาจากถังเก็บน้ำมัน
ในตอนนี้ทางการยังไม่ยืนยันสาเหตุของการระเบิดที่ชัดเจน
แต่ว่าหลายฝ่ายเชื่อว่าน่าจะมีสาเหตุมาจากความผิดปกติของเครื่องยนต์
เนื่องจากอินโดนีเซียเคยเผชิญเหตุในลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้ง
ถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงการดูแลความปลอดภัยของเรือโดยสาร
โดยเมื่อปีที่แล้วเกิดเหตุเรือข้ามฟากจากเกาะบาหลีระเบิดในลักษณะเดียวกัน
จนทำให้มีนักท่องเที่ยวบาดเจ็บหลายคน
แต่ก็ยังมีบางส่วนนะครับที่กังวลถึงความเชื่อมโยงกับการก่อการร้าย
เพราะว่าในระยะหลังเกิดเหตุโจมตี
โดยกลุ่มที่ได้รับแนวคิดจากกลุ่มติดอาวุธไอซิสบ่อยขึ้นครับ